วันที่วันเดือนหมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบท่านมาแล้ว ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ ปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อ มาแล้ว ก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้พ่อพระเจ้าทันใจ เนี่ยบนบ่
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่าแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป

มาขอรับคืนได้ที่หลวงพ่อหน้าพระเจ้า
ตั้งใจนะครับ ครับ

แรงบันดาลบันดาลใจของเราที่เราวาดภาพบนผนังเนี่ยค่ะ แล้วมีได้ใส่เรื่องราวต่างๆ อย่างเอาดารานักร้องชื่อดังมาตัวการ์ตูนภาพยนตร์อะไรเงี้ยมาใส่ด้วยเพราะอะไร

หมายถึงการทำความดีการเป็นฮีโร่
เป็นตัวอย่างที่ดีครับผม
ถึงเอามาใส่ ในในในเนื้อเรื่องครับ
เป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเสริมเนื้อเรื่องเสริมเรา
อยากแสดงแสดงออกทางด้านการทำความดีคนที่เสียสละครับ
ที่เราวาดนี่มีอะไรบ้างตัวอย่างเช่น อ๋อ มีอ่า

นี่เป็นดาราที่ทำที่เราว่าทำทำความดี
แล้วก็ สลาชอบ

กว่าจะเสร็จครับ ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะคะ ครับ

ทักครับเป็นทักแบบแต่ว่า

เออ ก็ดีใจครับ
ว่าที่วิหารครับ อ๋อ ใช้เวลาอีกนานไหมคะ
อีกคงอีกนานอยู่ครับ อีกนาน